เรื่องต่อไปเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันครับ

หลังจากที่สาบานตัวเข้ารับตำแหน่งไปได้ไม่ถึงสัปดาห์ล่าสุดครับ
วันนี้นางองซานซูจีประกาศที่จะสละตำแหน่งรัฐมนตรี
ถึงสองกระทรวงจากที่คุมอยู่ทั้งหมดสี่กระทรวงแล้วครับ
โดยสองกระทรวงที่นางองซานซูจีสละตำแหน่งนะครับ
ก็ได้แก่กระทรวงศึกษาธิการแล้วก็กระทรวงไฟฟ้าและพลังงานครับ
ซึ่งมีข้าราชการพลเรือนได้รับเสนอชื่อขึ้นดำรงตำแหน่งแทน
แต่นางซูจียังคงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ
และรัฐมนตรีประจำสำนักประธานาธิบดีอยู่นะครับ
ขณะที่สมาชิกรัฐสภาจากภักดิ์สันนิบาตแห่งชาติ
แต่งตั้งนางซูจีเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ
ซึ่งก็จะมีอำนาจเทียบเท่ากับนายกรัฐมนตรีให้ได้ภายในวันพรุ่งนี้
แม้ร่างดังกล่าวถูกคัดค้านจากสมาชิกรัฐสภาที่มาจากสัดส่วนของกองทัพก็ตามนะครับ
ร่างกฎหมายดังกล่าวก็ได้รับการรับรองจากสภาสูงแล้ว
และกำลังถูกเสนอเข้าสภาล่างในวันนี้
ซึ่งหากรัฐสภาผ่านร่างกฎหมายตั้งนางซูจีเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐได้สำเร็จ
ก็คาดว่าประธานธิบดีถิ่นจอจะลงนามรับรองกฎหมายนี้ก่อนวันหยุดทิงยาน
หรือว่าเทศกาลสงกรานในพม่าครับ